ไปต่อกันที่กรณีพระอุ่มค่ะเป็นอดีตพระอุ่มเจ้าอาวาสวัดในจังหวัดบุรีรัมย์
ก่อเหตุไปใช้มีดกระหน่ำแทงนางสาวรำไพเนี่ยนะคะจนเสียชีวิต
พร้อมลูกในครรภ์แปดเดือนวันนี้ตำรวจคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังแล้วค่ะ
วันนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจหินเหล็กไฟ

ก็นำตัวในอุ่มดีรื่นรำหรือว่าอดีตพระอุ่ม
วัย ห้าสิบเจ็ด ปีเจ้าอาวาสวัดไทยสามัคคี
ผู้ต้องหาฆ่านางสาวลำไพบัวลอย
วัยสามสิบสามปีตายทั้งกลมไปส่งฟ้องศาล
โดยแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาพกพาอาวุธมีด

วันนี้คุณคารินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในระแวกวัด
บอกว่าระหว่างที่ผู้ต้องหาบวชเป็นพระเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย

ไม่เคยเห็นพฤติกรรมเสื่อมเสียมาก่อนเลยนะคะ
แต่จะมีแต่คอยพัฒนาวัดสร้างโบสถ์สร้างสารา

คือไม่เคยเห็นพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับศรีกาเลย
คือทุกคนก็ตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น

ไปสอบถามนางตุ้ยบัวลอยเป็นพี่สาวของผู้ตาย
ก็บอกว่าสองปีก่อนเนี่ยเขาเคยเห็นนะ
ว่าน้องสาวพูดคุยไลน์กับอดีตพระอุ่ม
ตัวเองได้ยินเสียงเป็นเสียงของอดีตพระอุ่ม
ส่งเสียงเข้ามาทางไลน์ตัวเองจำเสียงได้เลย
ว่าเนี่ยใช่แน่จับใจความไม่ได้ว่าคุยอะไรกัน
ก่อนที่น้องสาวจะปิดเสียงทันที
แต่ก็ไม่มั่นใจค่ะว่าทั้งสองคน
มีความสัมพันธ์กันมากน้อยขนาดไหน
ไปพูดคุยกับพี่สาวของอดีตพระอุ่มกันบ้าง

บอกกับทีมข่าวว่าตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ความสัมพันธ์ของน้องชายกับผู้ตายเป็นอย่างไร
แต่ระหว่างที่บวชก็ไม่เคยมาเล่าปัญหา
หรือเรื่องส่วนตัวให้ฟัง
เท่าที่รู้ระหว่างที่น้องชายบวชเป็นพระ
ก็มีญาติโยมเคารพนับถือไม่เคยได้ยินเรื่องเสื่อมเสีย
พอรู้ว่าน้องชายไปก่อเหตุก็รู้สึกช็อกจนเข้าโรงพยาบาล
สำหรับศพของนางสาวลำไพจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้นะคะ
ที่วัดประคำสำรงในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ